คุณผู้ชมคะค่ะเป็นสื่อกลางใช่ค่ะครับอ่า
มาดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องของร้านอาหารค่ะถึงแม้ว่ายังเปิดได้
นั่งกันก็เว้นระยะห่าง นะคะแล้ว ก็มีเรื่องของการกำหนดเวลาใช่ครับ ใช่ครับ
โพสต์ข้อความเอาไว้เมื่อวานนี้นะคะ ครับ
บอกว่าประกาศปิดร้านเพราะโควิดและเพราะเจ้าหน้าที่คอรัปชัน
เรียนลูกค้าที่รักทุกท่านประกาศปิดร้านจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ทางเราขอยอมแพ้แล้วครับเราสู้ไม่ไหวแล้ว
เอาจริงตั้งแต่กลับมาเปิดได้เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
แบกรับภาระขัดทุนมาโดยตลอดแต่ช่วงนั้นเรามีความหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังเอาไว้รอบนี้เราหมดแล้วจริงจริง
กำลังกายกำลังใจแล้วก็ยังบอกว่าสถานการณ์โควิด
ทำทางร้านบาดเจ็บสองครั้งบาดเจ็บครั้งแรกโควิดรอบแรก
ทางร้านทำเข้ากล่องแจกพี่น้องคนพัทยาสามหมื่นกว่ากล่อง
ช่วงนั้นทางร้านได้รับคำชื่นชมหลายคนสัญญาว่าเดี๋ยวจะกลับมาอุดหนุน
สุดท้ายไม่มีใครหวนกลับมาอุดหนุนเลย นี่คือที่ร้านเขานะฮะ
ร้านเขาบอกแบกรับภาระขัดทุนมาด้วยความอดทนตั้งแต่โควิดรอบแรก
ครับเจ็บครั้งที่สองเขาโพสต์เอาไว้ว่ามาจากการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่ทำให้แรงงานข้ามชาติและบ่อนเป็นแหล่งแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า
ระบาดไปทั่วประเทศและกลับมาโยนภาระให้กับภาคเอกชน
เลิกคำสั่งเขาดาวน์ลูกค้ายกเลิกการจองหมดขัดทุนแทบหมดตัว
ณวันนี้ร้านไม่มีทางเลือกนอกจากปิดร้านและตำหนิรัฐบาล
ไม่ได้มีแผนเยียวยาผู้ประกอบการและพนักงานที่ได้รับผลกระทบค่ะ
บรรยากาศวันนี้ค่ะ ทะเลสวยเลยนะคะ ร้านเงียบเลยนะคะ ครับ
โล่งเลยฮะ โล่งค่ะก็คือมีแค่พนักงานที่ยังทำงานอยู่ในครัว
ทีมข่าวได้ไปคุยกับเจ้าของร้านนายพานุวัฒน์กิติวุฒิการอายุสามสิบ
บอกว่าต้องปิดปิดร้านไม่ขายแล้วไม่ไหวแล้วขัดทุนมานานมาก
รักร้านมากนะแต่ต้องตัดใจทำใจเอาไว้แล้วแหละว่าวันนี้จะต้องมาถึงสุดท้าย
วันนี้มาถึงจริงแต่ปัญหาก็คือเขาก็ห่วงพนักงานของเขา
พนักงานตั้งหลายคนต้องกลายเป็นคนตกงานนะคะ
มาตรการต่างของรัฐที่ออกมาเนี่ยมันก็บีบให้เราจนมุม
ไม่ว่าจะเรื่องของการห้ามดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านเรื่องของการกำหนดเงื่อนไขต่างๆให้เราเนี่ย
มันก็ มันก็บีบภาระให้เรา ไม่สามารถอยู่รอดได้
แต่สุดท้ายมันมาพังด้วยเรื่องของ ธุรกิจผิดกฎหมาย ซึ่งอำนาจรัฐเข้าไม่ถึงเนี่ยผมคิดว่า
มันก็ไม่แฟร์สำหรับ เอกชนภาคเอกชนคนอื่นคนที่ทำธุรกิจอื่นที่อยู่ในเมืองพัทยา
ที่เขาจะต้องมารับภาระที่เขาต้องมาโดนผลกระทบอย่างนี้ผมก็คิดว่ามันมันไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ ก็ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ